บอกเลยคนนี้ไม่เคยบอกเรื่องความลับนี้กับใครที่ไหน
แต่บอกบันเทิงไทยรัฐที่แรก

วัยละอ่อนนะคะคุณนุษย์วิลาวันค่ะ
ของวงหมอลำชื่อดังระเบียบวาธศิลป์
สมัยเป็นเด็กนักเรียนเคยนั่งรถทัวร์จากบ้านจังหวัดร้อยเอ็ด
ไปดูวงระเบียบวาธศิลป์ถึงจังหวัดยะโสธร
ลงทุนนะคะไม่ใช่เล่นเลย
นุษย์วิลาวันค่ะบอกว่าชอบมากรักมาก
ไปเที่ยวไปหาเกาะขอบเวทีเต้นหน้าห้าน
จนพ่อเอ๊ะเจ้าของวงเนี่ยยังรู้จัก

แต่ตอนนั้นยังเด็กค่ะประกอบกับกลัวการเดินทางไกลไง
สุดท้ายนุษย์เนี่ยก็เลยเบนเข็ม
หมอลำไม่ได้ไปเป็นนักร้องลูกทุ่งก็แล้วกัน
จนมาถึงทุกวันนี้ค่ะพอได้เห็นวงระเบียบวัฒนศิลปโด่งดังเป็นที่รู้จัก
นุษย์วิลาวันค่ะก็มีความฝัน

ที่อยากจะขึ้นเวทีไปร้องหมอลำโชว์สักครั้งหนึ่งในชีวิต
นุษย์เนี่ยบอกเลยว่าพี่ให้หนูเนี่ยเล่นบทอะไรก็ได้

ให้เป็นเมียแก่ของไอ้เต้ายองก็ยอม
ยอมทุกอย่างเพื่อเธอแล้วไปฟังเสียงสาวนุษย์จ้ะ
คือเอาจริงหนูเป็นแฟนคลับระเบียบวัฒนศิลป์ตั้งแต่หนูเรียนมัธยม
หนูตามไปดูพี่หนูเคยนั่งรถโดยสารจากร้อยเอ็ดไปที่ยะโสไปดูวงพ่อนะ
พ่อก็บอกไปอยู่กับพ่อไหมลูก
เราก็รู้สึกว่าเรากลัวความลำบาก
ตอนนั้นเรากลัวผีกลัวอะไร
แต่ว่าเอาจริงทุกวันนี้แบบหมอลำของเราแบบอัพเกรดแล้วนะคะ
โอ้คันสิขึ้นหมอลำเอาเอาอีหลีแบบว่าดาวรุ่งน้องใหม่ก็หลายค่ะ
แล้วแบบแล้วก็เป็นดาวกลับมาใหม่แต่อยู่
ผู้ใดสิล่ำเป็นพระเอกคู่นางเอกเถ่าปันนี่
หรือไม่ก็แบบแบบว่าสมมุติไปขึ้นวงพ่อแล้วเต้าเนอะ
คือเหมือนแบบว่ามีแฟนเด็กไงใช่ไหมแม่ได้ไหม
พ่อเอคะลูกฝากพิจารณาลูกด้วยนะ น้องนุชเขาก็ยังสาวยังสวยไม่ได้แก่เลย น่ารักด้วยนะ เกาบเกานะ
คะลีลาเจ้าก็เซ็กซี่ได้อยู่ นะคะลองดู ลีลาว่า